วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่ให้คนไปแลกกันได้
แล้วก็สถาบันการเงินก็เป็นวันแรกเหมือนกัน
ที่ใช้ธนบัตรรูปแบบใหม่ธนบัตรรัชกาลที่สิบ
ก็คือจะเป็นธนบัตรยี่สิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาท
แต่ก็ต้องแจ้งว่าแบบเก่ายังใช้ได้เหมือนเดิม
ก็จะเริ่มหมุนเวียนในระบบเรื่องของการใช้เงิน
ส่วนเหรียญกระสาปเหรียญแบบเดิมกับเหรียญแบบใหม่

เหรียญแบบใหม่ก็จะสามารถไปหยอดตามตู้ต่างได้เหมือนเดิม

ไม่ต้องตกใจไม่ต้องรีบ

หรือว่าถ้าใครอยากจะได้เก็บเป็นชุดไว้เลยเนี่ย
อืม ค่ะ อันนี้เขาก็เปิดให้นะครับ เปิดให้แลกนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับวันนี้ก็มีประชาชนที่ทราบข่าวนะครับไปต่อแถวกันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับที่หน่วยจ่ายแลกเหรียญกระสาบกรมธนารักษ์ เพื่อจะแลกเหรียญกระสาบ
หมุนเวียนในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร

หรือเหรียญรัชกาลที่สิบนะครับ
วันนี้เปิดจ่ายแรกเป็นวันแรกเลยนะฮะก็

กรมธนารักษ์ได้เตรียมเหรียญกระสาปหมุนเวียน

ซึ่งแบบเป็นชุดนี้ก็จะจำกัดไว้คนละหนึ่งชุดเท่านั้นนะครับ
รวมเงินที่จะจ่ายแรกคือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ
ในชุดเนี่ยจะเป็นเหรียญชนิดราคาสิบบาทสี่สิบเหรียญห้าบาทสี่สิบเหรียญ
๒บาท๑๐๐เหรียญ๑บาท๑๐๐เหรียญ๕๐สตางค์๒๐๐เหรียญ
แล้วก็๒๕สตางค์อีก๒๐เหรียญนะครับ
อันนี้เป็นชุดแบบครบถ้วนเลยในราคาจ่ายแรก หนึ่งพันห้าบาทนะฮะ
ท่านที่อยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกคือเก็บไว้แบบไม่ใช้เลย

เหมือนเป็นขวัญถุงเอาไว้เก็บเอาไว้อย่างนี้ค่ะ

หรือถ้าประชาชนจะแลกเพียงบางส่วนก็สามารถจ่ายแลกได้นะ
ไม่จำเป็นต้องครบทั้งชุดก็ได้นะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเหรียญกระสาบหมุนเวียนนี้เนี่ยจริงๆท่านประชาชนที่สนใจไม่ต้อง รีบมานะ
เนี่ยค่ะทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับประชาชนที่เขาไปรอแลกนะคะ
เขาไปกันตั้งแต่ตีสี่คุณภาคภูมิ
คุณปวีนาเรืองศรีอายุ หกสิบเจ็ด ปีค่ะ

ไปเก็บสะสมไว้เป็นที่ระลึกนะคะ

กรมธนารักษ์ได้จัดทำทั้งหมด

เพราะว่าความต้องการเหรียญกระสาปหมุนเวียนของประชาชน

กรมธนารักษ์มีกำลังผลิต

ก็เตรียมนำเข้าเหรียญที่ผลิต

เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่สถาบันการเงินต่าง
เขาก็มีการใช้ธนบัตรรูปแบบใหม่
ก็คือแบบ สิบเจ็ด แบบ สิบเจ็ด คือ ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย บาทนะคะ
ธนาคารวันนี้ปิดนะคะแต่ว่าในห้างสรรพสินค้าเขาเปิดอยู่
เขาก็ใช้กันแล้วล่ะค่ะประชาชนก็ไปแลกกันเยอะเลย

ธนาคารออมสินสาขาตลาดออตกเขาก็เปิด
ห้างสรรพสินค้าเขาก็เปิด
คนก็ไปรอใช้ธนบัตรแบบใหม่กัน
คือสำหรับธนบัตรแต่ละชนิดราคา
ที่เป็นแบบใหม่ในวันนี้ที่เริ่มใช้วันแรกนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ได้อันเชิญพระบรมศาสติสลักษณ์พระมหากษัตริย์สองพระองค์
เรียงตามลำดับรัชการนะครับ
โดยมีภาพประกอบเป็นภาพหนึ่งในพระราชกรณียกิจสำคัญของแต่ละพระองค์

แล้วก็จารึกอยู่ในความทรงจำของประสบกรณิกรชาวไทย
ธนบัตรแบบสิบเจ็ดแบบนี้นะครับ
มีขนาดแล้วก็โทนสีเหมือนกับธนบัตรแบบสิบหกหมดเลยนะครับ
สำหรับลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงก็ยังคงลักษณะสำคัญของธนบัตรไทยเอาไว้
เพื่อให้การเปลี่ยนผ่านเป็นไปอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าได้ปรับปรุงใหม่ในบางส่วนให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้นนะฮะ อ่า ค่ะ
ถ้า จะดูเฉพาะการจ่ายแลกที่เป็นเหรียญกระสาบนะครับ
เฉพาะหน่วยย่อยกระทรวงการคลังที่พระรามหกเนี่ยนะฮะวันนี้มีผู้มาจ่ายแลกไปทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย คนนะครับ
ท่านผู้ชมครับเหรียญกระสาปแบบที่เราให้ท่านชมตั้งแต่ตอนแรกนะฮะ
เป็นเงินรวมหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าพันบาทส่วนใหญ่ก็แลกทั้งชุดเลย
ตามที่ทางกรมธนารักษ์เขาจัดเตรียมไว้นะครับ
ก็มีสักห้าหกคนนะฮะที่หน่วยย่อยกระทรวงการคลังที่พระรามหกวันนี้

นะครับ ค่ะนอกจากนี้ก็มีศูนย์บริการจัดการเหรียญกระสาบของกรมธนารักษ์หกแห่งด้วยนะคะ ครับ
จังหวัดขอนแก่น อุบลราชธานี เชียงใหม่ นครสวรรค์ สงขลา สุราษฎร์ธานี
แล้วก็ตั้งแต่วันที่เก้าเมษายนเป็นต้นไป
ก็จะเปิดให้ประชาชนได้จ่ายแลกเป็นปกตินะคะ